คุณผู้ชมครับเราไปดูเรื่องนี้กัน
เรื่องของทหารทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
แต่คราวนี้เป็นสีสันของทหารที่เขาเล่นกีฬาสีกัน
คุณผู้ชมจะสนุกสนานแค่ไหน

โอ้ยนี่ทหารหรือเปล่า เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณสืบสกุลช่วยตอบให้ดิฉันรู้หน่อยว่า
นี่คือชายแท้ใช่ไหม
นี่เราเลยค่ะตามเขาไปเลยดูท่าร่ายรำของเขาดิ
โอ้โหโดยเฉพาะคนแรกคนนำเนี่ยนะ
เออทหารชายแท้เด้อ
อ เออแต่ว่าทีนี้เป็นการแข่งกีฬาสีภายในนะฮะ
ของทหารเกณฑ์ผลัดหนึ่งประจำปีนี้
ค่ายเปรมตินสุรานนท์จังหวัดขอนแก่น
บรรยากาศมันก็ต้องสร้างความสนุกสนานคึกคัก
เขาก็มีการประกวดการแสดงอะไรแบบนี้คุณ

อะไรแบบนี้เด้งแบบนี้ยิ่งสนุก
เออมันทำให้ทหารเกณฑ์ผลัดใหม่เนี่ยคลายเครียด
คือ inner เขาแรงกล้ามากเลยจริงๆนะ
ส่วนคนข้างล่างนี้ก็ยังเขินอายนิดนึง

เลยเราเอาสีสันมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ